ต้องบอกว่างานบุญก็มีงานฮาก็มาค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะเมื่อช่วงต้นปีค่ะ
เขาเนี่ยค่ะไปทำบุญปฏิบัติธรรมเลยนะคะ

วัดปงวัดป่าไปทำบุญแบบนี้เลยล่ะค่ะ
ทองด้วยการจัดพิธีไหว้ครูประจำปีนะคะในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยจ้าเนี่ยจะแจกข้าวสารให้ชาวบ้านละแวกนั้นค่ะโดยพิเศษสุดปีนี้นะคะ อืม
ตั้งใจจะแจกข้าวสารมากถึง สี่พัน ถุงค่ะ แถ มยังมีโชว์เต้น entertain ชาวบ้านนะคะ แน่นอนงานนี้จัดเต็ม โอ้โ ห
เพราะว่าแฟนอยากจะเห็นอยากจะดูเนี่ยค่ะข้าวสาร

คือปีนี้ที่ตั้งใจจะแจกเยอะกว่านี้อีกคุณผู้ชม
จ้านะคะยังฝากเชิญชวนแฟนบันเทิงไทยรัฐ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองก็ไปร่วมพิธีกันได้
และแน่นอนงานนี้หวานใจพี่แจ๊คธนพลได้ล็อกคิวไปร่วมงานบุญแล้ว
แต่ว่าตอนที่พี่แจ๊กรีนสัมภาษณ์นั้นเกิดอาการช็อตไมค์ช็อตฟิลเกิดขึ้น
มีเลิกลากด้วยยังไงนะเอาไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นงานไหว้ครูประจำปี ก็จะจัด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แต่จริงๆแล้ววันที่เป็นพิธีก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะคะ
แล้วปีนี้พิเศษกว่าทุกปี ปีนี้เราแจก ห้าพัน ถุง
เพราะว่าเราไปให้กับเด็กวัดสะแก้วที่เป็นเด็กกำพร้า หนึ่งพัน ถุง แล้วก็แจกชาวบ้านเนี่ย

เอายังไงไปไหมเนี่ยสรุปก็คือไป

ช่วงนี้ติ๊กต๊อกกำลังมา